ไปที่จังหวัดลบบุรีกันบ้าง

เขาบอกว่ามีเหตุเกิดที่วัดเขาวงพระจันทร์

มันมีแสงวุบวับแปลกประหลาดนะครับ

ทำไมมีแสงวิบวับตรงองค์พระล่ะคะ
นั่นสิครับแล้วมาเป็นจังหวะพอดีเป๊ะ
ดนตรีที่เขาแสดงอยู่เลย
เหตุมันเกิดที่วัดเขาวงพระจันทร์
ตำบลห้วยโป่งอำเภอโครกสำโรงจังหวัดลบบุรี
ทั้งหมดทั้งมวลดูไปไม่ใช่เหตุการณ์ปฏิหารอะไรหรอกนะ
เล่าให้ฟังก่อนว่าปัญหามันอยู่ที่

ปะโถแต่ที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ด้วยความที่ว่าคนแถวนั้นเขาก็เอ๊ะมันน่าประหลาดใจ
ไฟติดติดดับตามจังหวะพระ

แล้วพระเนี่ยก็โอ้โหดูสิองค์พระใหญ่ขนาดนี้

เห็นแต่ไกลเลยนะคะ เห็นแต่ไกล เออ ที่ฉันชอบคอมเมนต์อะ

เห็นไหมหลายคนก็มาคอมเมนต์ต่าง
นานา พรางใหม่กระพริบ

มันก็ชวนให้เรายิ้มได้นะ

คนบอกห้ามหัวเราะอยากขำห้ามหัวเราะ
แต่เห็นแบบนี้แล้วมีโอกาสลองไปกราบไหว้กันดู

แต่ยังไงซะขอบคุณภาพนี้ก่อนนะครับ